คุณผู้ชมคะคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะฮือฮามาก
ตำรวจที่เชียงรายถึงขั้นทำพิธีประพรมน้ำมนต์ท่องคาถาไล่ผีค่ะ
อ่าไล่ผีได้ด้วยนะคะถึงขั้นมีคนไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ว่า
โอ้โหตำรวจไทยเนี่ยนะไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะไปดูเหตุการณ์ค่ะ

คือไล่ผีนะคะ ประพรมน้ำมนต์แบบนี้นะคะ เพื่อเรียกอาจารย์เลย
ใช่ตำรวจไปกันสองนายเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะคะ

สิบตำรวจโทศิรธีจิตรงพบหมู่ป้องกันและปราบราม
สพเวียงชัยจังหวัดเชียงรายมือปราบผีที่อยู่ในคลิปค่ะครับ
ก็เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้โทรไปแจ้งตำรวจอ่า
บอกว่าโดนผีหลอก โดนผีหลอกก็โทรไปแจ้งตำรวจ โดนผีหลอก
กลางวันแสกเนี่ยแต่ตำรวจบอกว่าโอ้โหโทรไปสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้ง
บังคับบัญชาเลยบอกว่าไปช่วยเธอหน่อย ต้องไปแล้วล่ะ
ไปดูหน่อยสิผีตนไหนมาหลอกเนี่ย
มาถึงบ้านเลย เป็นยังไงบ้าง ตำรวจไปกันสองนาย
พอไปถึงเธอก็พูดจาวกวนนะคะ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าก็พาเธอไปที่โรงพักก่อน
แล้วก็พาเธอไปโรงพยาบาลด้วย
โรงพยาบาลสมเด็จพระยานสังวรเวียงชัย
พอไปถึงโรงพยาบาลเธอโวยวายบอกว่าเธอไม่ได้บ้า
เธอไม่ได้บ้าจริงตำรวจก็เลยไปถาม
ตำรวจก็โอ้โหใช้ปฏิพันธ์ไหวพลิบทุกอย่างเกลี้ยกล่อมอะค่ะ

คือทางตำรวจเนี่ยเขาก็เป็นคนหน้าตาดีอะนะ
ตำรวจหน้าตาดีพูดเพราะเสียงทุ่มคุยด้วยผู้หญิงคนนี้เลยยอมคุย
แล้วผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอไม่ได้บ้าจริง
มีผีมาหลอกเธอจริงผีอยู่ที่บ้าน

ผีอยู่ที่บ้าน ตำรวจเลยบอก ตำรวจทำไง
ผมก็เล่นของเหมือนกันนะ ผมเล่นของเหมือนกัน เอาเหรอ เอาได้เรื่องสิที

ผู้หญิงคนนี้บอกว่าดีเลยคุณตำรวจ ครับ

พากลับบ้านเอาน้ำใส่ขันไปให้คุณตำรวจ
คุณตำรวจบอกว่าเอามาอย่างนี้เดี๋ยวไล่ผีให้

นี่ค่ะคุณตำรวจหน้าตาดีพูดจาดีไหวพลิบดี

ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากให้ผีเข้าบ้าน